ทั่วไทย ถึงจะไกลเราก็

เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้
แบบนี้ บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง เอาล่ะก่อนที่จะไปหาผู้โชคดี
อยากถามสองสาวเอาจริง
ถ้ามีพรวิเศษหนึ่งข้อคุณจะขออะไรครับ

ขอให้โลกสงบสุขไม่มีสงคราม
และที่สำคัญรักเด็กมากๆค่ะ
ไป ไป ไปไหน
ไปสวมมงรู้ป่ะไปสวมมงรู้ป่ะ อ้าวคุณล่ะ

จะขอให้มีแค่ใครคนหนึ่ง
ที่จะไม่ทำให้ช้ำ อะ
และไม่ทำให้เราเศร้าใจ

ไปหาร้านคาราโอเกะแล้วร้องพงร้องเพลงกันไป

อินไม่เข้าเรื่องอินผิดเวลาตลอดเวลา

คุณสองคนถ้ามีพรหนึ่งข้อ

ขอให้รวย

ก็นี่ไงสิ่งสำคัญของเราที่มาโปรโมทกันในวันนี้
รถมอไซค์เนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพ

แต่ก่อนที่จะไปลุ้นทองล้านวันนี้เราลุ้นมอเตอร์ไซค์กันก่อนดีกว่า
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
แล้วก็ไปทบทวนกติกาเขียนบีบส่งกันก่อนเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคุณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โอ้โหมีเป็นล้านฝาใครจะเป็นผู้ชมดี

โอ้โหมีเป็น

โกยเลย

เลยค่ะ โอ้โห อีกสูงอีก สูงอีกว้าว ตัก

และผู้โชคดีได้แก่
คุณหยัดอ้นเบ้าจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
โชคจริงๆนะคนที่ได้รับรางวัลกันไปนะคะ
ซึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็มีสิทธิ์ลุ้นได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทองล้านจากคาราบาวแดงเช่นกัน
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสองด้วย
ที่ตั้งใจมอบรางวัลแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ต่อยอดสร้างอาชีพนี้นะคะ
บอกเลยว่าบาวแดงเขายืนราคาสิบบาทเพื่ออยากจะช่วยคนไทยได้ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้เพียงแค่คุณส่งมาร่วมสนุกกับเรานั่นเอง
เอาล่ะเอาล่ะมอบ รางวัลกันไปแล้วเนาะ
ก่อนจะไปดูความสนุกกับตลอดข่าวอยากจะทิ้งทวนฝากกันไว้สักหนึ่งกลุ่ม

ทะเลน่ะยังมีคลื่นแต่ก็ไม่สดชื่นเท่ามีผมหรอก